ปกติอะพระจะอยู่ที่วัดใช่ไหมคะ ใช่ครับ

แต่หลวงตาไปบินทบาทตลอดเลยนะ

ไม่อยู่วัดวันดีคืนดีนะโวยวายปลาข้าวของ
แล้วเห็นบอกว่าอยู่ดีเดินแก้ผ้า

ถอดสบงจีวรอยู่ภายใน นี่ไง

ใช่แล้วเนี่ยค่ะร้อนถึงตำรวจที่สพสำโรงใต้เลยนะคะ

หลังนี้ดึกดื่นแค่ไหนตำรวจก็ต้องไปค่ะ
อยู่ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ

คือเหมือนกับเอาสายชาร์จสายชาร์จมาผูกประตูเหล็กเอาไว้
แล้วนี่ค่ะที่เห็นเนี่ยส้มแว๊บอยู่เนี่ยนะคะ
พระอดีศักดิ์ท่านน่ะนุ่งแต่สบงไม่ได้ใส่จีวรนะ
อยู่ข้างในแล้วก็เดินหลบไปในห้องน้ำ
คือชาวบ้านเขาก็ตะโกนพยายามเกลี้ยกล่อมนะ

แต่ว่าไอ้สายชาร์จโทรศัพท์ที่เอามาผูกไว้เนี่ย

ค่ะแล้วข้าวของก็กระจายเกลื่อนพื้นบ้านไปหมดเลย
ทีนี้ชาวบ้านเนี่ยนิมนต์พระประหลัดอดีศักดิ
เจ้าอาวาสวัดสวนส้มแล้วก็พระลูกวัด
คือเกลี้ยกล่อมอยู่เกือบชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะคะ

เออแล้วก็มีการปิดสวิตช์ไฟ

จังหวะนั้นชาวบ้านเขาเปิดประตูเข้าไปไง
ปรากฏว่าพระท่านก็ไม่ยอมหลวงตาท่านก็ไม่ยอมยื้อยื้อยื้อกัน
อยู่อะค่ะ คือเรื่องเรื่องแค่นั้นอยากให้ได้รับการรักษา แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของลูกบ้าน
เกิดเพลิงไหม้
โป๊โป๊อยู่ อ่า นะไม่ ตอนนี้เจ้าคณะตำบลมานะหลวงตาไม่ต้องกลัว เรา ไม่ทำร้ายอะไรกันนะ ก็อยากจะให้หลวงตาได้รับการรักษานะ อ่าเปิดไฟมีไหม อ่านั่นแหละ ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ก่อน มาม่าแล้วก็ น้ำส้ม เปิดไฟหาไม่เปิด เปิดไฟเปิดไฟ
โอ้โห เนี่ยเกลี้ยกล่อมกันอยู่นานนะจนกระทั่งท่าน่ ตำรวจมาสุดท้ายนะท่านก็ยอมให้เข้าไปนะ เออแต่ข้างในดูสิคุณ โอ้โ ฮใชค่ะ
โอ้โหมันลกไปหมดเลย ใช่แล้วนี่ท่านเจ้าอาวาสมาก็บอกคอยช่วยเกลี้ยกล่อมด้วยอะค่ะ กระจัดกระจายหมดนะ
ทีนี้คุยกับเพื่อนบ้านหน่อยคุยกับคุณป้าลิลินค่ะคุณป้าบอกว่า
เพราะว่าท่านอาภาษณ์แต่ช่วงนี้ขาดยาเลยมีอาการคุ้มคลั่งขมวดคิ้วแล้วคุณผู้ชม
เอ๊ะขาดยาท่านมีอาการจิตเวทใช่ไหม

แล้วเราก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านอีกคนนึงค่ะคุณวิรยุทธ์
คุณวิรยุทธ์บอกว่าก็เห็นหลวงตาเนี่ยนะ
เอาน้ำก๊อกกรอกใส่ปากแก้ผ้าเดินทงในบ้านนี้

ใช่แล้วสังเกตเห็นมียารักษาโรคจิตเวทอยู่ในบ้านด้วย
ก็เลยกลัวไงว่าอ้าวถ้าสมมุติเกิดว่าวันหนึ่งแบบหลวงตาท่านมาจุดไฟเผาบ้าน
แล้วเดี๋ยวเพื่อนบ้านแถวนี้จะเดือดร้อนกันหมด
ก็เลยต้องเอาสายโทรศัพท์สายชาร์จมามัดประตูไว้ไม่ให้หลวงตาออกมา
คุณผู้ชมเชื่อไหมครับตอนเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไป

ยารักษาอาการทางจิตเวทของหลวงตา ยังเต็มกระปุกอยู่เลย
แปลว่าอะไรแปลว่าไม่ได้กินไม่มีคนเอาให้กินไง

ใช่ค่ะแล้วโรคแบบนี้คือต้องทานยาต่อเนื่อง
นั้นอาการจะกำเริบลองฟังหน่อยนะคะเพื่อนบ้านค่ะ
จะมีก๊อกน้ำอยู่ตรงเนี้ยแกจะจะจะแบบเล่นน้ำอยู่เล่นน้ำอยู่แล้วคราวเนี้ย
เล่นน้ำหมายถึงว่าอาบน้ำหรือว่าไงหรือว่า อ๋อน้ำกรอกแบบไปนี่ไปเลยเหรอ เอาน้ำ กรอกปาก
แบบเพี้ยนเลยอย่างนี้เหรอแล้วไง
ระยะอาการการเบื้องต้นของเขาอะคือแบบแกจะแบบ มันเหมือนระยะเริ่มแรกอะ

ยังยังคุยยังคุยรู้เรื่องคุยปกติรู้เขาว่าแก้พงแก้ผ้าด้วยใช่ไหมพี่?

เขาเป็นพระแล้วทำไมมาอยู่ที่นี่เขาไม่ไปจำบรรษาที่วัดเหรอ

อืมในกรุงเทพ

ที่ไหนที่ในกรุงเทพใช่ไหม อ๋อ
เราก็เลยมาอยู่เนี่ยเขาคั่งใช่ไหม
ขยุงขยะแบบสกปรกไปหมดเลย ถอดสบงด้วยเหรอ?
ถอดสบงถอดแก้ผ้าอะไรบ้างงั้นเถอะ
เด็กมันก็มีนะ
พอถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็ให้ข้อมูลแบบนี้เนี่ยนะ

ชาวบ้านเขาก็ยังให้หมอปลามาช่วยตรวจสอบเลย
ใช่ครับมาตรวจสอบว่าเป็นพระจริงพระปลอมคราวนั้นก็เป็นข่าวดังอยู่เหมือนกันนะ
ว่าพระมาจำอยู่บ้านไม่ได้จำอยู่วัด
ที่มีการตากจีวอนอะไรอยู่หน้าบ้านแล้วมันก็เป็นประเด็นจำได้ไหม

คราวก่อนก็ได้กลับวัดไปแล้วนะครับแต่ทีนี้ทางชาวบ้านก็บอกอีกนะค่ะ
พระรูปนี้ท่านป่วยทางจิตจริงและทางวัดขอให้ญาติรับตัวมารักษาก่อน
ญาติก็เลยนำมาอยู่ตรงนี้แต่ก่อนยังมีญาติอยู่บ้านข้าง
แต่ปัจจุบันไม่มีญาติคอยดูแลแล้วพระท่านก็เลยอยู่รูปเดียว
ตอนเช้าเชื่อไหมฮะเช้ามืดยังออกไปบินทบาทเลย
ใช่ ใช่แล้วเมื่อคืนเนี่ยนะ แล้วก็กลับมาที่บ้านแบบนี้
คือเหมือนกับหลวงตาอยู่ในห้องน้ำ
ชาวบ้านก็แบบต้องดูไว้ก่อนว่าเอ๊ะหลวงตาจะออกมาแล้วจะทำอะไรไหม

บางทีมันจะมีอาการแสดงออกมาแล้วมันมีความคืบหน้าเนี่ยนะคะ
เมื่อเช้านี้ทางเจ้าหน้าที่สำนักพุทธจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็เจ้าคณะจังหวัดสายธรรมยุทธ์เจ้าคณะตำบลสำโรง
เจ้าหน้าที่ตำรวจสภสำโรงใต้ไปตรวจสอบ
ไปที่บ้านของหลวงตาเนี่ยแหละค่ะอยู่ที่ซอยตลาดรุ่งเจริญเนี่ยนะ
แล้วก็เอาตัวของหลวงตาไปที่สพสำรงใต้
จะได้ส่งตัวไปยังโรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทย
ตามสิทธิ์การรักษาต่อไปแล้วก็ติดต่อญาติด้วยค่ะ
แต่ปรากฏว่าเมื่อเช้าติดต่อไม่ได้
ก็เลยอะเดี๋ยวต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลก่อน
จะได้ทำการรักษาก่อนนะครับ
คือท่านป่วยเราเห็นใจนะ แต่ว่าต้อง รักษาท่านให้หายขาดเลยนะคะใช่ครับ